นะครับคุณผู้ชมครับมาดู เรื่องของทางด้านผู้อำนวยการโรงเรียนหนองหานวิทยาจังหวัดอุดรธานีกันบ้างนะครับ
เขาสอนประวัติศาสตร์ชาติไทยให้กับนักเรียนได้ฟังในทุกเช้าเลย
ธรรมดากิจกรรมหลังเคารพทงชาติของแต่โรงเรียนก็จะไม่เหมือนกันนะครับ
แต่ที่นี่พอโรงเรียนสอนเรื่องประวัติศาสตร์ไทย
เพื่อส่งเสริมให้เด็กลูกในโรงเรียนของผอเองรักประเทศชาตินั่นเองครับ
นะสมัยครูเรียนครูได้ร้องเพลง
จูงวัวไปค้า ขี่ม้าไปขาย
ปวงราชทั้งหลายอยู่เย็นเป็นสุขสำราญ
บ้านเมืองราบคาบเว

รามคำแหงคำจุนให้ชาติไทยไทยสาร
คุณครูหลายท่านคงเคยจะร้องเพลงนี้
แต่ครูรุ่นหลังเนี่ยไม่น่าจะเคยได้ยิน นี่
เพลงเนื้อร้องพูดถึงยุคในอดีต
แล้วก็นอกจากเป็นการสอนเด็กแล้ว
เป็นการสอนคุณครูรุ่นใหม่ด้วยนะนะครับ
แล้วก็ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนหนองหานวิทยา
อำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานีท่านนี้ก็คือ
พอธวัฒน์บันเลงรม

ย้ายมาอยู่โรงเรียนแห่งนี้ได้ประมาณสามอาทิตย์เท่านั้นเองนะครับ
ก็นี่แหละครับใช้เทคนิคใช้วิธีการในการสอนลูกตัวเองนะ
ส่วนใหญ่พอหรือครูจะเรียก ลูกๆ นะครับ ลูก ลูก อ่า
สอนลูกตัวเองนะครับหน้าเสาทงแบบนี้
มีทั้งร้องมีทั้งกรอนมีทั้งพูดมีทั้งเล่านะครับ
บอกกล่าวเรื่องราวประวัติศาสตร์ชาติไทยทุกวัน
วันละ ห้าถึงสิบ นาที ด้านหน้าเสาธงหลังเคารพธงชาติ

มีความสุขทุกครั้งเลยที่ตัวเองได้เรียนวิชาประวัติศาสตร์ไทย
แต่ปัจจุบันหลักสูตรการเรียนการสอนเปลี่ยนไป
วิชานี้จะถูกแยกออกจากวิชาสังคม
ทำให้นักเรียนบางคนไม่ทราบความเป็นมา
ของประวัติศาสตร์ไทยได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับ
จึงต้องการถ่ายทอดเรื่องราวต่างเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทย

ด้านของนักเรียนชั้นมห้าคนหนึ่ง

จะมาโรงเรียนแต่เช้าทุกวันเลยครับพี่ครับ
เพราะว่าผมก็อยากจะฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์ไทย

บางเรื่องคาดไม่ถึงว่าจะเกิดขึ้นจริง
เรื่องไม่เคยได้ยินบางเรื่องไม่เคยได้ฟัง

ทำให้เขามีจิตสำนึกในการรักประเทศชาตินั่นเองนะครับ
นี่ถือว่าเป็นการปลูกฝังวันละนิดวันละนิดวันละนิดนะครับ
เพราะว่าวิชาประวัติศาสตร์บางที
เด็กเขาก็ถ้าครูสอนไม่ดีนะ
เนื้อหาเยอะ ฟัง นานๆแล้วจะเนื้อหาเยอะเด็ก จะไม่สนใจ

จะง่วงดังนั้นก็ต้องมีเทคนิควิธีการในการหยอดหยอดเข้าไปใช่

อยให้ข้อมูลเข้าไปทุกๆวันทุกๆวันแบบนี้

จะทำให้เราฟังแล้วรู้สึกสนุกมากกว่า

เป็นจุดที่หล่อหลอมเยาวชน

พร้อม ที่จะเข้าสู่สังคมต่อไปนะคะใช่ครับ